ดูที่แม่สอดจังหวัดตากกันหน่อยนะฮะสาธารณสุขของจังหวัดเนี่ย
เขาลงพื้นที่ไปตรวจเชิงลุกเรื่องของโควิดสิบเก้านะคะ
พบว่าพนักงานคลังรถจักรยานมือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ย
พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อทั้งหมด แปด รายจากการตรวจเชิงรุก
หนึ่งร้อย รายนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยสั่งปิดพื้นที่ทันทีค่ะ
แล้วต้องลุ้นอีกนะอีกสามร้อยลายที่ตรวจไปเนี่ย
จะมีกี่รายที่เป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่านะคะ
ตลาดค้าส่งจักรยานมือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ที่บ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดของจังหวัดตาก
ไปตรวจเชิงลุกพนักงานแล้วก็เจ้าของร้านขายรถจักรยานมือ๒
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเมียนมากว่าสามร้อยคนค่ะ

หลังจากที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะมีการสุ่มตรวจเชิงรุก หนึ่งร้อย คน
พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อแปดรายด้วยกัน
แล้วก็นำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้ว
โดยผลการตรวจกลุ่มทั้งหมดสามร้อยคน
คาดว่าน่าจะรู้ผลในเย็นวันนี้
เพราะฉะนั้นเย็นวันนี้เดี๋ยวลุ้นกันอีกรอบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการสั่งปิดพื้นที่คลังสินค้า
แล้วก็นำลวดหนามหีบเพลงมาวางกั้นพื้นที่ทางออกหลังคลังสินค้า
ซึ่งตรงนี้ติดกับแนวริมตลิ่งแม่น้ำเมยชายแดนไทยเมียนมา
ป้องกันกลุ่มเสี่ยงเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่ระหว่างรอผลตรวจค่ะ
ในวันนี้เจ้าหน้าที่จะมีการปูพรมตรวจคัดกรองประชาชนในพื้นที่มัสยิดอัลซอ
ในเขตเทศบาลตำบลแม่สอดที่มีชาวเมียนมาแล้วก็ชาวมุสลิมอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีคำสั่งปิดตลาดสดนครแม่สอดแล้วก็ตลาดสดพาเจริญ
เขตเทศบาลนครแม่สอดเป็นเวลาสองวันทำให้ตลาดการค้าที่เคยไม่ไม่เคยหลับไหลเลยนะ
กลายเป็นตลาดร้างในบัตรดนคุณดูนะพลึบแบบนี้ค่ะหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่มีการนำรถดับเพลิงไปฉีดล้างทำความสะอาดตลาดทั้งสองแห่ง
เก็บกวาดขยะออกนอกพื้นที่จากนั้นทีมกำจัดเชื้อโรคได้มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคแบบคุมเข้มทุกแผงร้านค้าแล้วก็ห้องน้ำสาธารณะรวมถึงถนนรอบตลาดด้วยนะคะ